แล้วเปรมเปรมนักศึกษาชายปีหนึ่งนะครับ
คือเขาเนี่ยเปรมเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วล่ะ
มีภรรยาแล้วก็มีลูกอยู่ในท้องด้วย

เหตุการณ์ตอนที่คนเขาไปสาบแช่งกลุ่มรุ่นพี่เนี่ย

เป็นความรู้สึกของเมีย
เมียของเปรมที่เสียชีวิต

หรือว่าเปรมอายุสิบเก้าปีเนี่ยนะฮะ
ที่เสียชีวิตจากการไปร่วมกิจกรรมรับน้อง

จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขาไปกันที่ทุ่งนาเนี่ยเป็นจุดที่รุ่นพี่ทำกิจกรรมรับน้องไงแล้วเกิดเหตุสลดขึ้น เพื่อประกอบพิธีเชิญ
วิญญาณให้กลับบ้านตามความเชื่อ
มีกลุ่มรุ่นพี่นะครับที่ก่อเหตุ

ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แต่ภรรยาของน้องเปรมเนี่ยนะฮะ
ก็ต่อว่ากลุ่มรุ่นพี่ด้วยความโกรธ

เพราะว่าเธอเห็นว่าทุกคนเนี่ยมี
ร่วมที่ทำให้สามีของเธอเสียชีวิต

ชี้ลูกในท้องเธอเนี่ยกลายเป็นเด็กกำพา
ยังไม่ทันลืมตาดูโลกซะด้วยซ้ำ
จากการสอบถามเพื่อนของเปรมที่อยู่ในเหตุการณ์รับน้องนะครับ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่ม
รับน้องอะไรกันห้าทุ่ม
ทุ่มสิบสามมีนาคมที่ผ่านมาครับ
รุ่นพี่ปีสองพารุ่นน้องปปศปีหนึ่ง
ประมาณสามสิบคนได้ไปรับน้องที่กลางทุ่งนานอกสถานที่
รุ่นพี่บอกให้เปรมและรุ่นน้องผู้ชาย
แล้วให้คลานไปด้วยร้องเพลงไปด้วยคลานไปหารุ่นพี่นะฮะ
ใครร้องผิดจะถูกรุ่นพี่ทำยังไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
ถูกรุ่นพี่ชกหน้าอก เปรมเนี่ยถูกรุ่นพี่ลุมชกหน้าอก
แล้วจู่น้องก็ล้มลงช็อกหมดสติเสียชีวิตในที่สุดฮะ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจสพมะเริงท้องที่เกิดเหตุ
เรียกรุ่นพี่มาเจ็ดคนมาสอบสวน
ทั้งเจ็ดคนยอมรับว่าจัดรับน้องนอกสถานที่ไม่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัย
และขอยอมรับผิดตำรวจจึงแจ้งก็หาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายครับและจากการสอบสวนพบว่า
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องอีกเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีก
คือญาติเขาไม่เชื่อไม่เชื่อว่าคุณทำกันเจ็ดคน
รุ่นพี่ก็ไปจำนวนเท่ากับรุ่นน้องสามสิบกว่าคนเหมือนกัน
พ่อแม่เนี่ยได้ส่งศพน้องนะครับไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ส่วนการพูดคุยเจรจาเยียวยากันนั้นนะฮะครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ตำรวจก็นัดหมายทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครอบครัวของผู้เสียชีวิตใช่ไหม
แล้วก็กลุ่มรุ่นพี่ที่จัดกิจกรรมใช่ไหม
มหาวิทยาลัยไม่รู้ไม่เห็นแต่คุณต้องมาด้วย
มาพูดคุยเจรจากันอีกครั้งหนึ่งฮะ